เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ก่อนครับทุกผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากนะครับ
ตีสี่วันนี้ฮะเช้ามืดเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
มีเหตุการณ์รถตู้โดยสารเนี่ย พุ่งข้ามเลนไปชนกับรถบรรทุกพ่วง นะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสิบเอ็ดศพนะครับบาดเจ็บอีกสี่คนนะ
แต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นรถตู้โดยสารสาธารณะเป็นลักษณะรถตู้โดยสารเอกชน อืม
แบบเหมานะ คันนี้เขาก็ได้รับการว่าจ้างจากแรงงานชาวลาว อ่า ค่ะ
ที่เขาทำงาน จะต้องเดินทางไปที่สะแก้วเพื่อไปต่อวีซ่าต่ออายุอะไรพวกที่จะหมดอายุนะครับ
ปรากฏว่าตีสี่ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทางกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นรถตู้โดยสารบรรทุกแรงงานชาวลาวไปพุ่งชนกับรถบรรทุกสิบแปดล้อ
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์เป็นทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดสะแก้วจันทบุรี
ในพื้นที่ตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครับ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ รถตู้ไม่ประจำทางเป็นโตโยต้านะฮะ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพเนี่ยพังยับเลยนะครับยุบไปครึ่งคันนะ
ลักษณะคือขับข้ามเลนแล้วก็พุ่งมาชนกับ รถบรรทุกพ่วงนะครับอ่า
ซึ่งรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเขาทะเบียนอุตรดิษฐ์บรรทุกข้าวโพดมา
สภาพข้างหน้าของรถบรรทุกก็คือพังเสียหาย ส่วนนี้รถตู้เห็นไหม
โอ้โหพังแบบยับเลยอะ คือยุบไปครึ่งคันเลยอะนะ
จากความรุนแรงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตในรถเลยนะครับ
คาที่จุดเกิดเหตุเลยสิบเอ็ดศพเป็นชายห้าหญิงหก
ในสิบเอ็ดศพเนี่ยเป็นแรงงานชาวลาวที่เขาว่าจ้างนั่งรถโดยสารคันนี้มาสิบศพ
อีกศพหนึ่งก็คือคนขับรถตู้เป็นคนไทยชื่อนายสันเสริญสะทองขัน
อายุเพิ่งยี่สิบสองปีเท่านั้น ค่ะ แล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่คนนะครับ
เป็นชาวลาวสามคนอีกคนนึงคือคนขับรถบรรทุกพ่วง
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะครับ จากการสอบสวนสืบสวนเนี่ยทางตำรวจนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเสกสรรวัฒนาพงศ์ รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วบอกว่า
รถตู้สีขาวนะฮะรับคนงานชาวลาวมาจากกรุงเทพนะครับ

รถตู้คันนี้เขาเป็นรถตู้ของทางเอกชน
มาจากกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะพาไปต่อวีซ่าที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
เขาก็ขับมาตามถนนสายสะแก้วจันทบุรี
มาถึงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์
ถนนก็เป็นช่วงการก่อสร้างด้วยนะครับ
คาดว่าคนขับรถตู้น่าจะหลับใน

ชนประสานงากับรถบรรทุกที่วิ่งสวนทางมา
มุ่งหน้าจะไปอำเภอวังน้ำเย็นนะรถบรรทุกเนี่ย
คือพุ่งชนแบบอย่างจังอะนะครับเต็มแรงเลยนะฮะ
แบบนี้เลยครับค่ะแล้วรถตู้ก็หมุนนะ
หมุนไปจอดอยู่ที่ด้านท้ายของรถพ่วง
ส่วนรถพ่วงก็หยุดเพราะว่าคนขับเขาก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
ก็เลยมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอย่างที่บอกนะฮะ
เสียชีวิตไปสิบเอ็ดศพนะครับคารถเลยนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่สะแก้วนะครับ
ที่โรงพยาบาลวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงศพผู้เสียชีวิตมาเพื่อตรวจสอบชนะสูตรที่นี่นะครับ
เดี๋ยวต้องส่งให้กับญาติด้วยนะฮะต้องพิสูจน์เกี่ยวกับตัวบุคคลต่าง
คนขับรถตู้ก็เสียชีวิต คนขับรถตู้เป็นคนไทยนะครับ ค่ะ
นายสันเสริญสะทองขันอายุยี่สิบสองคุณแม่เนี่ยอายุสี่สิบหกแม่ชื่อนางชนทิชาสีม่วง
บอกว่าลูกชายมาทำงานเป็นพนักงานขับรถตู้บริษัทเอกชนแห่งนี้ได้สามเดือน
งานแต่ละวันก็คือการขับรถไปตามสถานที่ต่างในการพาผู้โดยสารไปตามจุดต่าง
แล้วแต่ตารางของบริษัท หลังจากรู้ข่าวว่ารถตู้ของลูกชายเกิดอุบัติเหตุก็ตกใจมาก
เพราะว่าความจริงแล้วลูกชายเนี่ยขับรถเก่งนะ คุณแม่บอกว่าขับรถเก่งนี่ไม่ใช่ขับรถเร็วนะ
คือขับรถดีนะไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วลูกก็ไม่ดื่มเหล้าด้วย
วันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดลูกชายก็นอนพักผ่อนเต็มที่
ก่อนจะออกมาทำงานเมื่อคืนวันอาทิตย์นะแล้วก็ตีสี่เช้าวันจันทร์เนี่ยก็มีอุบัติเหตุ
แม่บอกว่าเสียใจมากนะครับเพราะว่าลูกชายเคยสัญญาไว้ว่าจะทำงานเลี้ยงดูแม่
จะไม่ทิ้งแม่ไปไหนแต่ว่าทำไมที่สุดแล้วแม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้

มากไม่ขับรถเร็วไม่ดื่มเหล้าไม่ ขับคือเขามีสติอะเวลาเขาขับรถอะ แต่ไม่วันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าจะง่วงนะเขาก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะ
เขาก็ได้นอนเมื่อวานเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงาน
เมื่อวานเขาก็พักผ่อนทั้งวัน

ไม่แน่ใจเลย ว่าทำไมเป็นแบบนี้

สัญญากันแล้วว่าจะเลี้ยงแม่

ขณะที่นายวิริยะวิริยานนท์เป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์
ซึ่งเข้าไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ

สภาพรถตู้ที่เห็นเนี่ยคือพังยับเยินเลยนะฮะ

คาดว่าช่วงเวลานั้นทุกคนน่าจะหลับกันหมด

เบื้องต้นสิบเอ็ดศพที่เสียชีวิต

น่าจะคอหักเสียชีวิตคาที่เลยตรงนั้นเลย
ส่วนสามคนที่นั่งเบาะกลาง

ทีมกู้ภัยไปถึงพอเห็นว่ามีสติ
ก็เลยรีบช่วยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ข้างหลังฝั่งฝั่งเนี้ย จะอัดอยู่ประมาณสามคน แล้วก็ท้ายท้ายคนนึงเนาะท้ายคนนึง อ่าท้ายท้ายที่เสียชีวิตด้านขวา แต่ที่ผู้หญิงที่ตกไปคือขาขาด แต่ขาที่ผมไปถึงที่แรกคือว่าขาจะอยู่หลังรถละขาอยู่หลังรถ
เต็มที่ครับน่าไม่มีรอยเบรกเลยครับใส่เหมือนใส่เต็มเลย
ก็คือช่วงหน้าคือเดินตัวรูปมาหมดเลยแบบหมดเลยครับ
คือประเมินทุกคนสิบเอ็ดลายคอหักหมดทุกคน
คอหักหมดทุกคนครับหักหมดเลย
มีแพทย์ชนสูตรว่าคือหักหมดที่ผมประเมินทุกลายเลยหักหมด
ทางด้านหัวหน้าหน่วยกู้ภัยจุดสว่างสมบูรณ์นายไพศาลพันธุวัฒนาเจริญ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่ารถตู้คันที่เกิดเหตุ
เป็นรถตู้โดยสารรับจ้างของบริษัทเอกชน
ซึ่งก็รับแรงงานเหล่านี้ค่ะคิดราคาค่าหัวประมาณคนละแปดร้อยบาท ครับ
ออกเดินทางจากกรุงเทพตอนเที่ยงคืนค่ะ
แล้วก็จะแวะรับแรงงานตามจุดต่างๆแล้วแต่นัด
เพื่อรอทำเอกสารในช่วงเช้าที่ด่านถาวรบ้านแหลมตอนแปดโมงเช้า
คือคนแถวนี้จะเห็นเป็นประจำ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้มาก่อน
จนมาช่วงนี้ค่ะถนนตรงจุดเกิดเหตุมีการก่อสร้าง
ก็เลยต้องใช้เลนส์ฝั่งเดียวกันในช่วงกลางคืน
มันเลยอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
บัตรอะไรประมาณนี้ครับ เยอะครับวันวันหนึ่งช่วงตีตีสามตีสี่ก็เริ่มมาแล้วครับแล้วก็ ก็สายสาย สายสายบ่ายๆเย็นๆก็เริ่มกลับอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะครับส่วนหนึ่งก็ขับโดยสุภาพมีมารยาทดี
ไม่ไม่ไม่ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ ไม่สวิตสวาร์ทไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ความเร็วอ่าไม่ไม่มีความเร็ว อ่าส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นฮะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามคนขับรถบรรทุกคันที่พุ่งชนกับรถตู้นะคะ เนี่ยค่ะ
เขายังพอให้ข้อมูลได้แล้วก็อนุญาตให้นักข่าวของเราไปคุยด้วย

เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
รถตู้ขับกินเลนมาฝั่งของเขาแล้วก็เปิดไฟสูง
คนขับรถบรรทุกบอกว่าเขาก็เลยกระพริบไฟบอกไปว่าให้เอาไฟสูงลงในระยะประมาณสองร้อยเมตร
รถตู้ก็เอาไฟสูงลงให้นะคะแล้วก็หักกลับเข้าไปที่เลนของตัวเอง
แต่คนขับรถบรรทุกบอกว่าช่วงพริบตาเดียวค่ะ
รถตู้หักกลับมาที่เลนของรถบรรทุกอีกรอบ
ทีนี้มันเลยชนประสานงากันอย่างจังเลย

ใช่ นายสุบินคนขับรถบรรทุกก็เลยบอกว่าเขายืนยันนะว่าเขาขับมาไม่เร็ว
ขับมาความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
แต่ลักษณะของคนขับรถตู้คันนี้ ไม่หลับในก็อาจจะก้มเก็บของอะไรสักอย่างอะค่ะ
เพราะว่าหักหลบไปเลนตัวเองแล้วอะหักออกมาอีกรอบนึงจนมาประสานงาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนที่พุ่งชนกันเนี่ยนะไม่มีรอยเบรกเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่เป็นความเชื่อค่ะคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุเนี่ย มีศาลตั้งอยู่สามศาล
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านอะเนี่ยค่ะสารเนี้ยว่าจุดเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เพราะหลังเกิดเหตุนะคะชาวบ้านก็พูดขึ้นมาว่าเอาอีกแล้ว
เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วเนี่ยจนต้องตั้งศาลกันเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย อืม
เท่านั้นแหละถึงตัวเลยทำอะไรผมก็ไม่ได้เบรกอะไรสักอย่างเลย

ผมขับไปสี่สิบเองรถใหญ่เนี่ย
รถผมวิ่งยังเหลืออีกสองสองเกียร์นู้นยังไม่ได้เข้าคิดว่าหลับในมากกว่า
ความคิดของผมนะ หลับแน่
ถ้าไม่หลับในก็คือก้มไปเก็บอะไรสักอย่าง

เออเห็นชาวบ้านเขาพูดอยู่ ว่าบ่อย
มาทางนี้บ่อยจังนะเขาพูดอย่างนี้นะเขาก็มาดูผมนี่แหละ
เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างโชเฟอร์มาบอกไม่เป็นไรมากอย่ารับกัน

แล้วเราว่าเกี่ยวไหมหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เราก็ไม่ได้โทษเขาทางฝ่ายคู่กรณีหรอกเนอะ
ผมคิดว่ามันฝ่ายอุบัติเหตุอะไรมากกว่าครับ
ล่าสุดก็มีข้อมูลจากทางกรมการขนส่งทางบก
นะครับที่รายงานอุบัติเหตุนี้ไปให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทราบนะฮะ
ไม่ได้ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าคนขับน่าจะหลับในนะ
สาเหตุอย่างละเอียดเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
แต่ถ้าไปดูสถิติอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถตู้โดยสารนะ

เอาเฉพาะที่รับส่งแรงงานต่างด้าวก่อนนะครับ

ในช่วงมกราคมถึงตุลาคมปีหกหนึ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นห้าครั้งนะครับ
มีขับเร็วหลับในเนี่ยนำไปสู่บัติเหตุสามครั้ง
มียางระเบิดหนึ่งครั้งแล้วก็เกิดจากเรื่องของสภาพถนนหนึ่งครั้ง
แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุของรถตู้โดยสารในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ
เราดูจากสองปีคือปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่งนะครับ
ปีห้าเก้าเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสองร้อยยี่สิบสามครั้ง
เราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของรถตู้โดยสารไปหนึ่งร้อยสามสิบศพนะฮะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามีบาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อย คน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สองร้อยห้าสิบสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบห้าศพบาดเจ็บ หนึ่งพันสี่สิบหก คน
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เฉพาะมกราคมถึงตุลาคมนะครับที่เขาเก็บสถิติตอนนี้
มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถตู้โดยสารเกิดขึ้นเก้าสิบแปดครั้ง
เสียชีวิตไปสี่สิบสามศพบาดเจ็บสี่ร้อยสิบเจ็ดคน
รวมสามปีเราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของรถตู้โดยสารไปสามร้อยแปดศพ

สาเหตุก็คือหลับในเนี่ยเป็นหลักเลย
ตามมาด้วยขับรถเร็วนะแล้วก็สภาพรถไม่พร้อมใช้งาน
เป็นเรื่องของการควบคุมคนขับรถไปในตัวนะฮะ
ขับรถเร็วเนี่ยจะไม่ค่อยมี

ผู้โดยสารเองด้วยนะเวลานั่งรถตู้ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะ
บางทีเรานั่งรถตู้เราลืมนึกไม่ได้นั่งรถเก่งข้างหน้าที่มีสัญญาณเตือนไง
บางทีก็ลืมอะก็ต้องระวังนะคะ
เพราะว่าจะต่อเนื่องกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุรถตู้นี่แหละ ครับ